ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับเรื่องนี้เป็นงงมาก

เอาขวดเหล้าขวดเบียร์ตีแตกเป็นปากฉลาม

แล้วก็จะมีคนงานที่ทำงานโรงงานอยู่กันเยอะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเมียนมาหรือว่าชาวพม่านะครับเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่รับแจ้งมีคนถูกแทงบาดเจ็บไปพบคนเจ็บเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบสี่ ปี แผลเนี่ยเป็นร่องลึกเลยนะฮะโดนแทงสองแผลครับโดนของมีคมแทงแล้วเลือดไหลจำนวนมากก็รีบพา
คนเจ็บส่งโรงพยาบาลเนี่ยครับเห็นไหมฮะบริเวณสีข้างเนี่ย
โอ้โห ส่งโรงพยาบาลเสร็จแล้วเรียบร้อย
ก็ต้องตามหาว่าคนก่อเหตุคือใครเพราะเขาหายไปเลยครับ
มาทำร้ายคนเสร็จปั๊บหายไปเลย
จุดเกิดเหตุครับเป็นบริเวณลานจอดรถมอเตอร์ไซค์
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
พันผ้ารอบเอวคนเจ็บแบบนี้เสร็จปั๊บ

เจอกองเลือดครับตรวจสอบในพื้นที่
แล้วก็มีเศษขวดเบียร์แตกระจายเกลื่อนพื้นเลย

หลายคนบอกว่ารู้อีกทีก็คืออ้าวมีคนเจ็บมีคนโดนแทงเหรอ
ก่อนหน้านั้นได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกัน
คนเจ็บเท่าที่ทราบทำงานโรงงานเย็บผ้าแห่งหนึ่ง

แต่ย้ายออกไปแล้วไปอยู่ที่พักใหม่แถวแถวย่านพระรามสอง
แล้วเมื่อคืนนี้เขาย้อนกลับมาที่นี่อีกครั้ง
เพราะมาหาเพื่อนเพื่อนเขาอยู่ที่นี่
ก็คงจะมาพูดคุยกินข้าวกินปลาสังสรรค์กันนั่นแหละ

ผมไม่รู้จักเขาเลยแม้จะเป็นชาวเมียนมาเหมือนกัน
เขาใช้ขวดเบียร์ตีแตกเป็นปากฉลาม
แล้วก็เดินมาแล้วจิ้มแทงผมเลยสองแผล
ผมก็งงว่าอะไรอะทำไมต้องมาแทงกันแบบนี้ด้วย
แทงผมเสร็จปั๊บเนี่ยเขาเดินหนีหายไปในความมืดเลยครับ

คนในตึกก็บอกเอองงเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จำคนผิดหรือเปล่าหรือว่ามีเรื่องขัดแย้งส่วนตัว
ทะเลาะกันหรือใดในขณะที่ทางตัวแทนเจ้าของตึกเขาก็บอกว่า
ก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าอ้าวมีคนโดนแทงเหรอเนี่ย

ตอนนี้ก็คงต้องให้ตำรวจตามตัวคนก่อเหตุ
จับตัวมาให้ได้แล้วสอบปากคำนะครับว่า

เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปในเรื่องนี้นะฮะ